มาดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมคะท่านผู้ท่านผู้ชมท่านไหนที่จะต้องขับรถผ่านด่านพรมแดนนะคะ
ภัยอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็กำลังจะขับรถกลับเข้ามาหรือท่านที่มีอาชีพขับรถบรรทุกข้ามแดน
มีคลิปคลิปนี้ค่ะที่ผู้ขับรถบรรทุกเขาถ่ายคลิปมาเตือนนะคะบอกว่ามีคนเนี่ยแอบขึ้นท้ายรถหวังจะซ่อนตัวข้ามแดนมาค่ะ
มีคนขึ้นรถผมมานะเนี่ย
ขึ้นมารถเขาได้ไงอะฮะ ลงมาเลย
ไม่ดีนะเราอะนั่นโทรศัพท์ก็หล่นอีก
อันนี้อยู่แม่สายเขาก็ไล่มานะเนี่ยใช่ไหม อยู่ดีก็โดดขึ้นรถผมมาเฉยเลยคนนี้
นี่แหละค่ะทุกผู้ชมเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็คลิปเนี้ยค่ะเตือนเพื่อนเพื่อนที่ขับรถรับส่งสินค้าข้ามด่านพรมแดนแม่สายแล้วอันนี้คือที่เขาไปจุดที่เขาไปเจอนะคะคือผู้หญิงเนี้ยแอบขึ้นมานอนขดตัวซ่อนอยู่หลังรถบรรทุกในช่วงที่เขาจะตีรถเปล่าผ่านด่านพรมแดนแม่สายเข้าประเทศไทยเขาก็เลยถ่ายเอา
คนหนึ่งถือถุงพลาสติกปีนขึ้นท้ายรถมาขับไประหว่างถนนเนี่ยก็มีคนชี้บอกด้วยนะคะว่ามีคนแอบขึ้นรถมาก็เลยตัดสินใจนะคะ
เอามือถือถ่ายคลิปเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน หลังจากนั้นก็รีบลงจากรถปีนขึ้นไปดูก็เจอภาพอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้เขาเขานอนขดตัวอยู่ท้ายรถบรรทุกจริงๆนะคะก็เลยต้องไล่ลงจากรถผู้หญิงคนนี้ก็ตกใจค่ะวิ่งหนีแล้วอย่างที่เห็นนะคะก็เผลอทำโทรศัพท์หล่นก็ย้อนกลับมาเก็บแล้วก็วิ่ง

มาหรือว่าบรรทุกอะไรกลับมาก็ต้องสำรวจรถให้ดีๆด้วยนะคะเวลาจะข้ามกลับเข้ามายังฝั่งประเทศไทยเพราะว่าอาจจะเป็นแบบนี้อาจจะมีกลุ่มคนที่ฉวยโอกาสแอบขึ้นหลังรถมาแบบนี้ค่ะอาศัยรถในการลักลอบเข้าประเทศโดยผิดกฎหมายได้แล้วถ้าเกิดว่าโชคร้ายคนเหล่านั้นมียาเสพติดหรือสิ่งผิดกฎหมายคนขับก็อาจจะโดนไป ด้วย ถูกดำเนินคดีไปด้วย ก็เตือนเอาไว้นะคะเพราะว่าเนี่ยก็เกิดลักลอบแอบขึ้นมาในรถแบบนี้เพราะนั้นก็ตรวจสอบให้ดีๆ นั่น น่ะสิ ครับ